มาดูเรื่องของช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกลุ่มอยากเลือกตั้ง
ก็ยังไม่ได้สนนะคะถึงข้อเสนอของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ซึ่งตอนนี้ทั้งกองทัพเอง
ถามว่าถ้ายังมีความวุ่นวายอยู่แบบนี้
อะไรจะเป็นหลักประกัน
หลังจากเลือกตั้งบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อย

ข้อเสนอให้นายกจัดการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้น

ไม่เช่นนั้นจะรวมตัวกันอีกครั้ง

วันเสาร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเหมือนกันนะ

แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่เอง

แต่ว่าการเคลื่อนไหวก็สามารถทำได้นะครับ

มีปฏิกิริยาออกมาจากท่านพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าก็ห่วงใยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้

พยายามเคลื่อนไหวสร้างความวุ่นวาย

หากรัฐบาลไม่ทำตามข้อเรียกร้อง
แล้วก็ย้ำนะคะบอกว่าภารกิจสำคัญของคอสช.
ก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
หากยังเกิดความวุ่นวายอย่างต่อเนื่องแบบนี้

จะเป็นหลักประกันว่าบรรยากาศของการเลือกตั้ง

เพราะว่าวันนี้สังคมเริ่มกังวลว่าภาพเก่า

เพื่อประคับประคองให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้

คนที่นำข้อความนายกมาเปิดเผยก็คือ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายกมนตรี
ค่ะเช่นเดียวกับพลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์นะคะ
ซึ่งเป็นทีมโฆษกของทางขอสช.
บอกว่าความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งถือ

ที่จะต้องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
ไม่ให้มีการกระทบกระทั่งกัน

การปฏิบัติตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำของวันเสาร์
ที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ

เหมาะสมกับสถานการณ์ไม่ได้มีการละเมิดสิทธิ์ของใคร
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานพยาน
กลุ่มเคลื่อนไหวเข้าข่ายกระทำความผิดหรือไม่
หรือเข้าข่ายความผิดกรณีใดบ้าง
พร้อมยืนยันว่าคอสชกับกองทัพ
เป็นเนื้อเดียวกันกับประชาชนไม่อยากให้แบ่งแยกกัน

นอกจากนี้นะคะนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
บอกว่าคอสชจะต้องรับฟังถึงเหตุและผล
ข้อเรียกร้องที่ทำให้มีคนออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
เพื่อประเมินความต้องการของคนในสังคมเรื่องของการเลือกตั้ง
ต้องทำให้เกิดความมั่นใจให้ได้ว่าจะลดการใช้อำนาจพิเศษ
ที่จะเป็นอุปสรรคต่อการทำให้คนส่วนใหญ่ยอมรับค่ะ
ขณะที่สวนดุสิตโพมีการสำรวจความคิดเห็น

เป็นผลสำรวจเกี่ยวกับการเลือกตั้งนี่แหละ
เห็นว่าควรมีการเลือกตั้ง
ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่นั้น
ความคิดถึงเรื่องนี้ร้อยละห้าสิบเอ็ดจุดสองหนึ่งระบุว่าเอาอยู่นะ
รัฐบาลนี้เอาอยู่เพราะมีอำนาจพิเศษ
มีกำลังทหารอย่างเด็ดขาด
ส่วนรองลงมาเรื่องของความคิดเห็นก็คือไม่แน่ใจ
ขึ้นอยู่กับความเคลื่อนไหวนี่คือให้อยู่ที่ร้อยละ
และร้อยละสิบเก้าจุดหนึ่งแปดมองว่าเอาไม่อยู่
เพราะบ้านเมืองมีปัญหาหลายด้านแก้ไขยากค่ะ
นั่นคือความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพอวัน